ไปที่ร้านของเจ๊เล็กยำสามครกกันหน่อยคุณผู้ชม
ร้านเจ๊เล็กยำสามครกเนี่ยเปิดอยู่ที่ถนนเลียบชายทะเลอ่าวประจวบ
หน้าวิหารพระอุปคุฎอำเภอเมืองประจวบคิริขัน
เจ๊เล็กดูท่าทางแบบเต็มที่ไปเลย
เจ๊เล็กหรือว่าคุณชะบาผู้งามอายุ
บอกว่าร้านเนี่ยนะเปิดสี่โมงเย็นไปนู่นถึงสามทุ่มนะฮะ
ลูกค้าไปรอตั้งแต่ร้านยังไม่เปิด
รูปแบบทั้งไทยทั้งปูตำผลไม้ลูกค้าก็เอาเลยเลือกอยากผสมอะไร
เหมือนน้ำเมื่อกี้ เออมีผลไม้คืออยากกินอะไรผสมอะไรบอกมาเจ๊ตำให้ เออ อ๋อเต็มที่ อืม
ปูม้าไหมกุ้งสดไหมแมงดาทะเลก็มีหอยนังรมก็มีหอยแคลงก็เลือกได้เช่นกัน
คืออยากใส่อะไรมั่วให้หมดใส่ไปให้หมดแต่มันอร่อยนะครับ
นอกจากนี้ยังมีเมนูยำเป็นยำรวมมิตรทะเลยำไข่แมงดาและเมนูยำที่คนชอบสั่งบ่อยคือยำปลาเงี้ยน
อืมคือมันเป็นตามภาษาของคนทะเล เออใช่ อันนี้คือชื่อปลาใช่ไหมคะ
เป็นภาษาของคนทะเลซึ่งจริงแล้วเนี่ยมันก็คือปลาอกกะแร้ครับ
เป็นชื่อเดียวกันแต่คือคนทะเลเขาจะเรียกว่ายำเรียกว่าปลาเงียน
นะครับเจเล่บอกว่ารสชาติเนี่ยมันแตกต่างกันด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดผสมกับถั่ว
เป็นถั่วตัดตำละเอียดราคาทั้งหมดทั้งมวลเจ็ดสิบบาทเท่านั้นนะครับ
เล็กบอกว่าขายดีจนทำคนเดียวไม่ทันบางทีลูกค้าไปรอใช่ไหม
ไปเอาคิวก่อนนะอีกสองชั่วโมงค่อยกลับมาเอา โอ้โหสองชั่วโมง
คือเจ๊ทำคนเดียวมันทำไม่ทันบางคนสามชั่วโมงก็มี
เลยให้ลูกสาวเนี่ยหยุดเรียนเลยหยุดเรียนเลยทีเดียว
ราคาอาหารเริ่มต้นสามสิบบาทเรื่อยไปจนถึงหลักร้อยบาท
แล้วแต่ส่วนผสมที่คุณจะเลือกกินเอานะครับ
ใครอยากกินก็ไปหาเจ๊เล็กได้ถนนเลียบชายทะเลอ่าวประจวบนะครับ
วันจันทร์ถึงวันเสาร์หยุดวันอาทิตย์ราคาสามสิบบาทเป็นต้นไป

คือความแซ่บของแล้วดูแมงดาตัวใหญ่โต
แล้วดูจากท่าทางของเจ๊แล้วเนี่ยน่าจะแบบปรุงไม่ยั้งอะ
ใส่พริกมะนาวน้ำปลา แซ่บแซ่บ